บันทึกไทยบันทึกโลก สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในวันนี้นะครับ เป็นเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ถูกรวบรวมและคัดเลือกโดยกองบรรณาธิการไทยรัฐทีวีครับ
ประจำเดือนสิงหาคมของปี สองพันห้า

เขย่าขวัญของประชาชนทั้งคนไทยและคนต่างชาติครับ
เนื่องจากว่าเกิดเหตุการณ์กลุ่มคนไม่หวังดีลอบวางระเบิดบริเวณแยกราชประสงค์
และท่าเรือสาธรณ์ในระยะเวลาใกล้เคียงกันนะครับ
เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้มีทั้งผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บจำนวนมาก
ตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถติดตามจับกลุ่มตัว
และพบว่าผู้ก่อเหตุนั้นกระทำกันเป็นขบวนการ
สามารถจับกุมผู้ต้องหาบางส่วนมาดำเนินคดีได้สำเร็จครับ

เป็นค่ำคืนที่ทำให้คนไทยหลายคนต้องเสียขวัญ
และอีกหลายครอบครัวต้องสูญเสียคนเป็นที่รัก
เมื่อมีคนร้ายรอบวางระเบิดแสวงเครื่อง
ที่สารเท้ามหาพรมสี่แยกราชประสงค์
แรงระเบิดทำให้มีผู้บาดเจ็บนับร้อยคน
และเสียชีวิต ยี่สิบสอง คน
หลังเกิดเหตุตำรวจและหน่วยงานความมั่นคงทุกหน่วย

พร้อมพุ่งประเด็นไปที่กลุ่มคนร้ายข้ามชาติ
เพราะระเบิดครั้งนี้แตกต่างจากเหตุระเบิดการเมือง
ที่เคยเกิดขึ้นในช่วงชุมนุมทางการเมืองของไทย
เพราะวัตถุประสงค์ของคนร้ายพุ่งเป้าเอาชีวิตผู้บริสุทธิ์
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนจีนที่มาไหว้สักการะศาลเท้ามหาพรหม
ทีมสืบสวนใช้เทคโนโลยีตรวจสอบเครือข่ายการสื่อสารของกลุ่มคนต้องสงสัย
ท้ายที่สุดก็พบแหล่งกบดานของกลุ่มคนร้ายชาวต่างชาติ

เจ้าหน้าที่จึงตัดสินใจนำกำลังเข้าจู่โจมตรวจค้นห้องพักย่านหนองจอก
จนพบตัวนายอาเด็มคาราดัก หรือนายบินลานมูฮัมหมัดชาวตุรกี
นอกจากนี้ยังขยายผลจับนายเมรลียูซูฟู
ผู้ต้องหาอีกรายได้ที่จังหวัดสะแก้ว
สอบสวนสาเหตุมาจากความไม่พอใจที่รัฐบาลไทยกวาดล้างการค้ามนุษย์
ทำให้กลุ่มคนร้ายเสียผลประโยชน์จึงต้องการแก้แค้น
ทีมสืบสวนเริ่มสืบสวนขยายผลผู้ร่วมขบวนการพร้อมขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ต้องหาได้ทั้งหมด
แต่คดีนี้ผู้ต้องหาส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติ
ที่เมื่อก่อเหตุแล้วได้หลบหนีออกนอกประเทศไปก่อนที่ตำรวจจะออกหมายจับ
ทำให้การติดตามตัวผู้ต้องหากลุ่มนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย
เหตุระเบิดแยกราชประสงค์และท่าเรือสาธรทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เมื่อพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในขณะนั้น
ออกมาแฉพฤติกรรมและจัดระบบการทำงานของตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
หลังมีตำรวจบางนายที่เข้าไปมีผลประโยชน์กับกลุ่มคนต่างชาติที่ต้องการเข้าเมืองแบบผิดกฎหมาย
จนเป็นช่องทางให้ผู้ไม่หวังดีกับประเทศไทยเข้ามาก่อเหตุได้ง่ายดาย
และเหตุการณ์นี้จึงถูกกองบรรณาธิการไทยรัฐทีวี
บันทึกไว้ในบันทึกไทยเดือนสิงหาคม